ตลอดตลาด
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
แล้วก็ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้ว
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะ

หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ไปต่อกันด้วยราคาของผลไม้กันบ้างนะคะ
แตงโมจินตรา สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้สุก เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุลแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
และปิดท้ายกันที่ราคาของเงาะโรงเรียน
วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันในช่วงของตลอดตลาดเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม